ชัยนาธเนี่ยมีผู้ชายคนนึงนะ

ไม่บวชพระสักทีนะครับแต่ก็ดีแล้วล่ะ
เอาแค่นี้ก็พอตอนนี้ถูกจับศึกแล้วนะฮะ

แทงลูกพี่ลูกน้องที่เป็นญาติกัน

เขาเป็นญาติตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ มีสามีแล้วด้วยค่ะ
ไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่ชาวโบ้งชาวบ้านเขา
เห็นเนี่ยเมื่อวานจับได้แล้วคือจับ
ได้ก็ถูกจับศึกก็ไม่ได้สะทกสถานอะไรอะนะมี

นักข่าวบอกเดินยิ้มอะโดนจับแล้วยังเดินยิ้มเฉย
เรื่องราวต่างเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ไปฟังเสียงของชาวโบ้งชาวบ้านแล้วก็ดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เขาเคยมีอาละวาดอะไรแบบนี้บ่อยไหม ทุกเรื่องทุกเรื่องมาไปหมดทั้งหมู่บ้านสารพัดจะเอาอะไรก็เอากันให้ได้ถ้าขอเงินใครไม่ให้ก็ตีเขาตบเขา ไว้ที่วัดครับ ครับ แล้วเอาสบงไปด้วยไง นี่ ยังยิ้มอยู่เลย โดนจับได้ยิ้มเลยนะ ค่ะ
ก็คงยิ้มไปตามภาษาของคนก่อเหตุนะฮะนะ
แต่ว่าอันนี้ชาวบ้านเขายิ้มจริงเนี่ยฮะชาวบ้านที่ทราบข่าวรู้ข่าวเขาดีใจจริงนะครับ

นายกริตเมษท้วมวงอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออุนะในอุนะอดีตสมเนรนะครับ
จับได้ก็จับศึกเรียบร้อยนะครับจากการเป็นเนรนะ
ชาวบ้านก็สาบแช่งบอกอยากให้ติดคุกตลอดชีวิตไปเลย
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในครั้งนี้เท่านั้นนะครับ
ที่ผ่านมาในอุเนี่ยมีพฤติกรรมหลายอย่าง
เสพยาเสพติดสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอยู่เป็นประจำ
ไม่ใช่คนในครอบครัวนะครับคนในหมู่บ้านนี่ก็อยู่กันอย่างหวาดกลัวนะฮะ
เหตุการณ์ที่ก่อเหตุล่าสุดก่อนถูกจับเนี่ยนะครับ
กลางดึกแปดกันยายน นายกฤตเมธหรือว่านายอุนะครับ
ใช้มีดไปแทงนางยุภาซึ่งอายุสี่สิบสามปีจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่ตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองนะครับ
ที่จังหวัดชัยนาธนะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
พบว่านางยุภานอนแบบเลือดนี่เต็มตัวอยู่ที่หน้าประตูบ้านนะครับ
ถูกแทงเข้าที่แถวแถวมือขวาสองแผลนะครับ
แล้วก็ที่หน้าอกด้านซ้ายเนี่ยหนึ่งแผลนะครับเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
บาดเจ็บสาหัสนะฮะ ส่วนนี้ฮะที่หน้าบ้านนะครับ
มีจีวอนพาดเอาไว้ที่ราวตากผ้า ก็สอบถามนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทราบว่าสามีของนางยุภาไปทำธุระนอกบ้าน
ยุภาอยู่บ้านคนเดียวช่วงเย็นนางยุภาตอนนั้น
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับญาติญาติอยู่ที่หน้าบ้านถึงสามทุ่ม
แล้วญาติญาติก็แยกย้ายกันกลับบ้านนางยุภาก็เข้านอนนะครับ
พอเข้าไปนอนในบ้านเนี่ยตอนนั้นในอุก็มานะฮะ
ก็เห็นว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่เปิดประตูเข้าไปในบ้าน
ถอดจีวอนพาดเอาไว้ที่หน้าบ้านในมือถือมีดเข้าไปด้วย
นางยุภาตกใจตื่นขึ้นมาครับเห็นว่าเอานายอุบุกเข้ามาได้ยังไง
ร้องขอความช่วยเหลือ นายอุก็เลยใช้มีดแทงจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วนายอุก็หลบหนีไปนะครับ ตำรวจก็ปูพรมออกค้นหานะฮะ
ตลอดทั้งคืนนะครับก่อเหตุคืนวันที่แปด เช้าวันที่เก้าเมื่อวานนี้ก็ไปคุมตัวในอุได้
หลบซ่อนอยู่ในสวนส้มโอของเพื่อนบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
นี่ฮะ ตอนไปคุมตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วก็มีมีดที่ก่อเหตุด้วยเป็นมีดยาวประมาณหนึ่งฟุตนะฮะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับอาของนายอุนะฮะชื่อว่านายอนงอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
เป็นอาของนายอุและเป็นพี่ชายของนางยุภาผู้บาดเจ็บ
นี่ครับ คุณอาบอกว่าอย่างนี้ฮะ บอกว่าในอุเนี่ยติดคุกมาหลายคดีแล้ว
มีคดีพยายามฆ่าด้วยนะตอนนั้นไปฟันคู่อริจนเขาหูขาด
มีคดียาเสพติด มีคดีข่มขู่คุกคามนางยุภาด้วย
นางยุภาที่เพิ่งถูกแทงเจ็บสาหัสเนี่ยเคยถูกข่มขู่คุกคามมาแล้วแจ้งความเอาไว้
ในอุผู้ต้องหาเนี่ย เขาแอบชอบนางยุภามานานแล้ว
ทั้งทั้งที่นางยุภามีศักดิ์เป็นอาแท้นะครับอาแท้เลยนะฮะเป็นญาติกันนะครับ
ชอบมานานนะ นางยุภาเองเขาก็มีครอบครัวไปแล้วมีสามีแต่งงานแล้ว
นายอุก็ยังแอบรักแอบมองแอบชอบอยู่ตลอด
บางครั้งเวลาเห็นสามีนางยุภานายอุก็จะตะโกนด่า
ตะโกนด่าเขาดื้อให้ของลับอะไรแบบนี้นะครับ
เพราะไม่ชอบที่เขามาแต่งงานกับนางยุภา
อาของตัวเองที่ตัวเองแอบรักอยู่
หนักสุดเนี่ย ถึงขั้นเคยบุกเข้าไปแล้วจะไปขอมีอะไรกับเขา
นี่กับอานะฮะแต่อาเขาไม่สนใจเขาไม่ได้เล่นด้วยอยู่แล้วนะครับ
ก่อนหน้าเกิดเหตุไม่กี่วันในอุแอบย่องออกมาจากวัด
คือเพิ่งไปบวชเนรได้ไม่ถึงเดือนนะ
ตอนไปบวชเนรเนี่ย เขาก็ยังไม่บวชพระให้หรอกนะครับ
จากประวัติอะไรเนี่ยก็อะลองดูพฤติกรรมก่อน
ญาติญาติก็เออโล่งใจได้บวชนงบวชเนรเพื่อจะเป็นคนดี
ปรากฏว่าบวชเนรได้ไม่ถึงเดือนนะครับ
่องออกมาจากวัดมาถ้ำมองมาแอบส่องนางยุภากับสามี
ตอนเขานอนหลับในบ้าน แล้วก็เห็นภาพแบบ
คือก็เขาสามีภรรยากันเขาก็นอนหลับด้วยกันในบ้าน
ก็เป็นเรื่องปกติก็ทนไม่ได้เห็นเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
นอนหลับอยู่ด้วยกันในบ้าน ก็ไปดื่มเหล้านะ
ดื่มเหล้าไม่รู้ไปดื่มที่ไหนอะไรยังไงนะ
แต่เมาทั้งผ้าเหลืองอะ แล้วก็เนี่ยฮะ
ย้อนมาที่บ้านของนางยุภา ตอนนั้นสามีไม่อยู่ออกไปทำธุระ
นางยุภาอยู่บ้านคนเดียวเห็นว่ากำลังนั่งดื่มสุราอยู่กับญาติญาติ
แล้วญาติกลับหมดนางยุภากลับเข้าไปนอนอยู่ในบ้านอยู่คนเดียว
ก็เลยบุกเข้าไปไม่รู้จะไปทำอะไรเขาแต่ถือมีดไปด้วย
พอเขารู้ตัวเขาตะโกนเรียกชาวบ้านแทงเขาเลยฮะ
ทำไมว่าผมก็เอ๊ะเรียกไอ้น้องชาย
เป็นหลานไอ้เนนเนี่ย แต่ถ้าตัวเองเขาอาจจะมาเขาไม่ยอมอะด่ามั่งก็เล็บไอ้ไอ้บทหึงนั่นแหละ เวลาเวลาเขา
คุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับป้าของนายอุนะฮะชื่อว่านางจำเนียนนะฮะ
ป้าเนี่ยบอกว่าเลี้ยงอุมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับนี่ฮะคุณป้านะครับ
เล่าให้ฟังว่าหลานชายเนี่ยเพิ่งไปบวชเนรได้ประมาณหนึ่งเดือน ที่ไปบวชเนี่ยเพราะว่า พ่อเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส
พ่อบวชเป็นพระเป็นเจ้าวาดอยู่แต่ทีนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านก็เป็นมะเร็งแล้วอายุมากแล้ว
ก็เลยอยากจะให้ลูกชายเนี่ยไปดูแลก็เลยให้ลูกชายเนี่ยบวชเนรซะ
เพราะว่า พระธรรมเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆบวชเนรก็โอ้โห นี่ฮะ
วัดเป็นประจำคือญาติพี่น้องไม่รู้จะทำยังไง ก่อนหน้านี้ก็เอือมระอาบวช

อาการของนางยุภาที่ถูกนายอุแทงจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนนี้แพทย์ส่งจากโรงพยาบาลที่ชัยนาธเนี่ย

ตอนนี้หลานสาวไปเฝ้าอาการอยู่นะฮะ อาการก็ยัง ผ่าตัดแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังดูดน้ำเหลืองอะไรมั่ง
เจ็บปวดอยู่สามียังไม่รู้หาไม่เจอเลยนะ เฝ้า
หนีไปไหนก็ไม่รู้หมอก็บอก หนีไปทั่วที่
แล้วตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี
หลานสาวไปก็ทิ้งไว้ให้ทีละสามร้อย
แล้วเมื่อเช้านี้ให้ไปอีกสองร้อย
เพราะว่าไม่มีอะไรเลยแย่มาก
ส่วนตัวนายอุนะครับตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องคุมขัง
ผู้ต้องหาของโรงพักษพเมืองชัยนา

แต่เจ้าหน้าที่ก็เอาข้าวเอาน้ำให้ทานนะฮะ

เรื่องของการบุกรุกเคหสถานยามวิการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะเพราะว่าจับตรวจปัสสาวะเนี่ยพบสารเสพติดนะครับ
ก็ต้องสอบสวนพยานอีกหลายปากนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้บาดเจ็บนะครับ
เดี๋ยวต้องรอจนกว่าจะสามารถสอบปากคำได้นะครับ
เนื่องจากมูลเหตุต่างเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับข้อหาต่างด้วยนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดชัยนาธนะฮะ